เตือนภัยกันหน่อยนะคะสำหรับเด็กที่ไปเล่น
คือผู้ปกครองต้องมีการเตือนน้องด้วยว่า
ให้ระมัดระวังให้สังเกตเรื่องของรังพึ่งรังต่อหัวเสืออะไรแบบนี้

ต้องให้ดูว่ารักษณะมันเป็นอย่างนี้อย่าเข้าใกล้นะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่สุรินทร์นะคะ
มีเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีก็วิ่งเล่นกับเพื่อน

แล้วปรากฏว่าเหมือนกับคงไปเข้าใกล้ไปเจอรังต่อหัวเสือ
ก็เลยโดนรุมต่อยเด็กเนี่ยคือทรมานด้วยความเจ็บปวดเลยนะคะ
เพราะว่ายังดีที่กรณีนี้คือเด็กได้รับการช่วยเหลือได้ทันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในวัดบ้านยางเตี้ยตำบลระแงงอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ก็มีเนี่ยค่ะเด็กหญิงคนนี้ล้มไปที่พื้นเลยแล้วก็นอนดิ้นไปมา
คือตอนแรกชาวบ้านเขาคิดว่าเด็กกำลังเล่นกันเนี่ยดูแผลดิคะ
โอ้โหทีนี้ปรากฏว่าสักพักเด็กร้องเสียงดังเลยอะ
แล้วกลุ่มเพื่อนเด็กก็มาตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
ชาวบ้านที่ไปทำบุญกันเขาก็เลยวิ่งเข้าไปดูกันน่ะนะคะ
เด็กหญิงคนนี้อายุสิบเอ็ดปีมีรอยถูกต่อหัวเสือต่อย
ตามร่างกายหลายแห่งเลยศีรษะก็โดนแขนก็โดนลำตัวก็โดน
ร้องด้วยความเจ็บปวดมีอาการคล้ายจะเป็นลมด้วยเนี่ยค่ะ
ต้องเอายาดมอะไรมาให้ดมนะคะแล้วก็แจ้งให้กู้ชีพกู้ภัยเข้ามาช่วย
ต่อมาค่ะผู้ปกครองของเด็กเดินทางมาถึง
ตรวจสอบดูพบว่าตามตัวและหัวถูกต่อหัวเสือต่อยไปกว่าสิบแห่งแน่
ภายในเสื้อก็มีต่อหัวเสือยังไต่ตามตัวอยู่เลยในเสื้อน้องอะ
พี่ปอตัวมันใหญ่ด้วยนะเนี่ย ใช่ค่ะ
แล้วเธอก็ดีที่ยังไม่เป็นลมนะคะแต่อาการคือใกล้จะเป็นลมแล้ว
รถฉุกเฉินก็มารับตัวส่งโรงพยาบาลไปค่ะ น้องภูมิอายุสิบปี
อันนี้เป็นเพื่อนของเด็กหญิงที่โดนต่อยเนี่ยบอกว่าตอนก่อนเกิดเหตุก็ชวนเพื่อนมา
มาเล่นกันที่ลานวัดค่ะแล้ววิ่งมาเล่นใกล้กับโบสถ์
บริเวณนี้มันมีรังของต่อหัวเสืออยู่แต่เด็กไม่รู้กันนะคะ
ระหว่างนั้นจู่จู่ฝูงต่อหัวเสือบินออกมารุมต่อยเพื่อนเนี่ย
นับสิบตัวเพื่อนเลยฟุบลงไปนอนที่พื้นแล้วนอนดิ้นด้วยความเจ็บปวด
ส่วนยายของเด็กหญิงที่ถูกต่อหัวเสือต่อยก็เตือนผู้ปกครองค่ะ
เนี่ยเป็นอุทาหรณ์เลยนะต้องดูแลบุตรหลานใกล้ชิดหรือว่าให้บอกเด็กรู้จักสังเกตสถานที่ที่ไปเล่นเนี่ย
ถ้ามีรังต่อหัวเสือต้องรีบออกจากจุดที่พบทันที
เพราะถ้ารุมต่อยรุนแรงมากคือบางคนเนี่ยอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็มีนะคะ
จะมีบางคนที่เขาแพ้ไง แพ้ ใช่ก็แย่แล้วเนอะอืม ใช่ใช่ บางทีโดนแค่ตัวเดียวก็
มันถึงแก่ชีวิตได้จริงๆนะคะอะเคราะห์ดีนะน้องยังปลอดภัย